เตือนด้วยความหวังดีว่าณขณะนี้ต้องระมัดระวังบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ
ที่โทรไปหลอกลวงเหยื่อเพื่อให้โอนเงินให้
เพราะขณะนี้เองเนี่ยหลายคนตกเป็นเหยื่อและตกเป็นผู้เสียหายนะครับ
ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้พร้อมกันครับ
ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่าแก๊งคอลเซนเตอร์
ใช้โทรศัพท์ระบบอัตโนมัติติดต่อไปยังผู้เสียหาย
เพื่อขอข้อมูลส่วนตัวในการตรวจสอบการกระทำผิดกฎหมายนะครับ
มูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่ง ล้านบาท
พฤติกรรมของคนร้ายก็จะปลอมหมายเลขต้นทางผ่านระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งวิธีนี้สามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนอย่างง่ายดายครับ
เมื่อมีผู้เสียหายหรือคนที่ตกเป็นเหยื่อตายใจหลงเชื่อ
ก็จะถูกชักจูงให้โอนเงินให้กับคนกลุ่มนี้
นั่นก็คือกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุนั่นเองนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุล

หรือหากบัญชีธุรกรรมมีความผิดปกติ
พร้อมฝากเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่นั้นจะสืบสวนจับกลุ่มกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปครับ